ดีดังกันบ้างนะคะช่วงนี้คือมีข่าวก็คือ
ผู้ชายอายุยี่สิบแปดปีเนี่ยเขาแชทแมสเซ็นเจอร์
มีการเคยพูดคุยกันชวนกันไปเที่ยวผับนะคะ
แต่วันที่เกิดเหตุเขาไปรับหญิงสาวอายุสิบเก้าปี

จากนั้นไม่พาไปส่งบ้านพาไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ขังไว้ในห้องแล้วกลับมาข่มขืน
แล้วเอากระเป๋าสตางค์เอากระเป๋าสะพาย

เอาเงินมาให้เขาอีกจากนั้นตัวเองก็หลบหนีไป
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ประมาณ ห้าถึงหก ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่า สิบสอง ตุลาคมตำรวจออกหมายจับนะคะ
ซึ่งตำรวจพบข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้ชายอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนนี้บอกว่าฐานะปานกลางแม่เนี่ยเป็นครูพ่อเนี่ยเป็นอดีตตำรวจ
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดและสนตลิ่งชันค่ะ
ตอนนี้หลังจากที่ได้คดีนี้มาอยู่ในมือ
กระจายกำลังสืบหาเบาะแสตามจับกลุ่มตัวคนที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายศาสดาบัวทองอายุยี่สิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับข้อหาชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธข่มขืนกระทำชำเราและกักขังหน่วงเหนียว
ที่มาของเหตุการณ์นี้เนี่ยเล่าย้อนไปนิดนึงนะคะ
ก็คือหญิงสาวผู้เสียหายเขาอายุสิบเก้าปีเข้าไปแจ้งความ
พูดคุยกันบ่อยครั้งเคยแชทชวนผู้เสียหายไปเที่ยว
และในวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคนร้ายเนี่ยขับรถไปรับผู้เสียหาย
รับมาจากการเที่ยวผับแถวตลิ่งชัน จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนนะคะ
ถัดมาก็คือวันที่หกตุลาคมผู้ต้องหาพาผู้เสียหายไปอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
ภายในหมู่บ้านมหาดไทยสองแขวงบางระมาดเขตตลิ่งชันเป็นบ้านสองชั้น
จากนั้นขังผู้เสียหายไว้ในห้องปิดประตูล็อกไว้เลยตัวเองออกไปข้างนอก
จนกระทั่งช่วงตีสองกลับมาค่ะย้อนกลับมาพาผู้เสียหายไปขืนใจในห้องนอน
จากนั้นใช้กำลังบังคับตบตีชิงทรัพย์ก็คือกระเป๋าสะพายโทรศัพท์มือถือแล้วก็แหวน
จากนั้นข้ามมาอีกวันหนึ่งก็คือช่วงบ่ายนี่นะคะ สิบหกจุดสามศูนย์ สี่โมงกว่า
ได้เงินไปห้าร้อยบาทค่ะหลังจากนั้นก็ทิ้งผู้เสียหายแล้วก็ขับรถหลบหนีไปนะคะ
จนทำให้ผู้ปกครองของผู้เสียหายเนี่ยนำเรื่องนี้เข้าไปแจ้งความ เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน
รวมรวมหลักฐานยื่นต่อสารและอนุมัติหมายจับไปแล้วนะคะวันศุกร์ที่ผ่านมา
จากการสืบสวนทราบว่าผู้ต้องหาข้อมูลเบื้อง